บอกว่าเขามาแจ้งที่พ่อเขาเสีย

เจ้าหน้าที่ก็ซักเขาซักไปก็ขำไป

คือเขาร้องบอกว่าไม่ถูกการละเทศะ
อยากจะให้มีการดำเนินการเรื่องนี้หน่อยค่ะ

ก็มีแบบข้อความเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น

ที่พ่อเขาเสียชีวิตที่อำเภอบางประม้า
แล้วเจ้าหน้าที่เหมือนกับทำงานไปก็หัวเราะไป
เกี่ยวกับเรื่องที่เขา สอบถามเขาเกี่ยวกับพ่อ
เขาก็รู้สึกไม่ดีว่าทำไมมันไม่ใช่การละเทศะนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปถามกับนายอำเภอบางปลาม้าค่ะ
คุณกองโทเชษฐาขาวประเสริฐนะคะ
ก็บอกว่าได้มอบหมายให้ประหลัดฝ่ายทะเบียนและบัตรตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็ทราบว่าเมื่อ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองชั่วคราวที่ไปช่วยงานทะเบียน
ให้บริการผู้ใช้บริการคนหนึ่งที่เข้ามาแจ้ง
การเสียชีวิตของพ่อคือมาแจ้งตายเนี่ยนะคะ
แล้วระหว่างบริการก็ซักถามก็ถามหลายเรื่องค่ะ
สาเหตุการเสียชีวิตถามไปหัวเราะไป
แล้วสักถามอายุผู้ตายด้วยว่าอายุเท่าไหร่

คือก็ทำให้ผู้มาใช้บริการไม่พอใจ
คือเขาบอกว่าไม่ให้เกียรตินะคะ
ทางในอำเภอบอกว่าเรียกเจ้าหน้าที่คนนี้มาสอบถามแล้ว
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยอมรับว่าทำผิดจริง
เดิมทีเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองชั่วคราว

แต่วันนั้นคนมาใช้บริการกันเยอะ

อำเภอก็ตักเตือนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
นางสาวน้องใหม่สีมือดี
ก็ยอมรับผิดที่ประพฤติไม่เหมาะสม

แล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกค่ะ ขอโทษ ต่อผู้เสียหายที่ทำพฤติกรรมไม่เหมาะสม ทำให้ผู้เสียหายรู้สึกไม่ดีและรู้สึกเสียใจ หนูต้องขอกราบขออภัยในการทำพฤติกรรมของหนูในครั้งนี้
ซึ่งเบื้องต้นทางอำเภอก็ติดต่อผู้โพสต์

ก็ยังไม่สะดวกเนื่องจากยังติดภารกิจอยู่ค่ะ